ก็มาถึงข่าวเรื่องของความสวยความงามของนางงาม

ซึ่งนะคะนางก็มาเปิดใจเนาะ
เรื่องของผลงานตอนนี้บอกเลยว่า
นอกจากเป็นนางแบบที่ฮอตฮิตติดลมบนตั้งแต่ก่อนประกวดนางงามแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้บอกเลยว่าเนื้อหอมสุดเพราะว่างานพรีเซนเตอร์เนี่ย
รุมยิ่งกว่ายิ่งกว่าผู้ชายมารุมจีบพี่แจ๊คอีกนะ
ฉันชอบท่าเดินมากนะคะเดินยังไงให้มันโยกไหล่โยกเอวแล้วแบบว่า
เขาเป็นคนมีจริตจักรมีสเต็ปในหัวใจ
บอกเลยว่าตอนนี้เธอขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์
แบรนด์สินค้าชั้นนำมากมายหลายชิ้นนะคุณ

ผลิตภัณฑ์ดูแลผมเครื่องสำอางหรือจะเป็นอาหารเสริม
เพื่อสุขภาพมาริยาได้หมดแทบจะครบทุกเซตจริง

เขาสวยคนละสไตล์พี่แจ๊คเนี่ยเห็นไหม
เวลาเต้นก็อาจจะแบบน่ารักคนละแบบ
พูดถึง บี เอ็น เค ก็เดี๋ยวจะมาคิงคลับเราด้วยนะคะ
นางก็เก่งเนอะรวมทุกอย่างในข่าวเดียวได้

มายาบอกว่าดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาทำตรงนี้
แล้วก็ยินดีด้วยถ้าเกิดว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวอื่น
นางจะเอาอีกนะติดต่อมาเลย

นี่แหละคุณเขาบอกว่าเป็นนางงามระดับประเทศ
มีคนเมาส์ว่าเออเป็นแบบสาวสูงส่ง
เพราะฉะนั้นนี่นะคะค่าตรงค่าตัว
ยังไงล่ะแพงติดลมบนหรือเปล่านะฮะ

ไปขึ้นเวทีระดับโลกมาแล้วหรือเปล่า

หนูไม่ได้เลือกเองนะคะว่าเอากี่บาท
เพราะว่าทางกองประกวดเป็นคนเรียก
มาริยานี่คนที่ไหนคะสรุปแล้วเป็นลูกครึ่ง

รู้สึกดีใจมากค่ะ

คืออาจจะเห็นแล้วแบบคงเท่มาก
แต่ว่าก็แบบดีใจค่ะไม่ได้คาดหวังขนาดนี้
ค่าตอบแทนคิดว่าเหมาะสมค่ะ
แล้วก็ดูวิธีการทำงานของแบรนด์ด้วย

ก็ขึ้นระดับหนึ่งค่ะ
คิดว่าแบบไม่ว่าเราทำงานในด้านไหนก็จะ
เนี่ยกับมาริยาเนี่ยก็ทำงานในวงการมา สิบสาม สิบสาม ปีแล้วค่ะ
ก็คิดว่าเหมาะกับการที่มาอยู่มาในวงการมา สิบสาม ปี
คุณผู้ชมจริงมาริยากับพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยอยู่วงการมาใกล้กันเลยนะ

ใช่คือหน้าใหม่เปล่าไม่ใช่คือมาริยารู้จักตั้งแต่สมัยนางเป็นนักร้อง

จริงนางเป็นเพื่อนนี่เลยนะคะยายา

แก๊งนางแบบรุ่นเดียวกันนะคะแต่ยายาไปเป็นนางเอกนะคะ
มาริยาก็เป็นศิลปินแป๊บนึงนางก็ไปเรียนกลับมาก็เป็นนางงามโด่งดังกันเลย
ถือว่าน้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางนางแบบตั้งแต่อายุ สิบสาม
เพราะฉะนั้นเวลามาเป็นนางงามเนี่ยบุคลิกคือทุกอย่างมันง่ายอยู่แล้วเสร็จสับ
และอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนประทับใจในตัวมาริยาเขาบอกว่าเป็นคนที่ร่วมงานด้วยแล้วมีความสุขมาก
เพราะเธอเป็นคนไม่เรื่องมากไม่ได้คิดเป็นเจ้ายศเจ้าอย่างฉันเป็นนางงามระดับประเทศไม่มีนะคะ นะคะ